โปรดติดตามตอนต่อไป
กลับมาเสียงของกลุ่มนึง

มาละ อ๋อมันกลับตามกันมาใช่ไหม อ่า

เดี๋ยวมันเข้า
แต่ว่าจะเป็นแบบนี้
แต่ว่าจะเป็นแบบนี้
แต่ว่าจะเป็นแบบนี้
แต่ว่าจะเป็นแบบนี้

แต่ว่าจะเป็นแบบนี้

แต่ว่าจะเป็นแบบนี้
แต่ว่าจะเป็นแบบนี้
แต่ว่าจะเป็นแบบนี้

แต่ว่าจะเป็นแบบนี้
แต่ว่าจะเป็นแบบนี้

แต่ว่าจะเป็นแบบนี้

แต่ว่าจะเป็นแบบนี้
แต่ว่าจะเป็นแบบนี้

แต่ว่าจะเป็นแบบนี้